จังหวัดน่านนะคะหลวงพ่ออายุห้าสิบหกปีค่ะขับรถลงดอยมาเป็นรถกระบะ
ไม่รู้ขับมาอีท่าไหนนะคะมาชนรถกระบะของเจ้าเจ้าบ้านในขณะที่ลงดอยพอดีนะคะ
เกิดเหตุแล้วเจ้าหน้าที่ก็เข้าไปตรวจสอบ
พอเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบสิไปได้กลิ่นเหล้า

หลวงพ่อแล้วพูดจาก็ไม่ค่อยรู้เรื่องด้วยเนี่ยนะคะ
พาคุณผู้ชมไปดูช่วงที่เจ้าหน้าที่ไปถึงจุดเกิดเหตุค่ะ
นี่นี่หลวงพ่อหลวงตานี่ใช่ไหมคะชื่อวังคอเต่านี่ใช่ไหม อ่าใช่ใช่
จีวอนคอเต่าก็คืออากาศหนาวไงบนดอย
ก็จะต้องมีสวมเสื้อกันหนาวก่อนถึงจะเอาจีวอนทับอีกทีนึงเนี่ยนะคะนี่เป็นสภาพ
ที่เจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยนะคะเป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยอบตสะเนียน
ให้ความช่วยเหลือผู้ประสบอุบัติเหตุหลังจากที่มีคนแจ้งเข้าไปที่ศูนย์
บอกว่าเกิดอุบัติเหตุรถกระบะเฉียวชนกันหลักกิโลเมตรที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า ถนนสายน่าน อำเภอบ้านหลวง
พอไปถึงก็ไปเจอพระสงฆ์รูปนี้แหละค่ะชื่อว่าพระธนกรตาน้อย
เป็นคนขับรถอีซูซุสีบรอนทอง ต้องพยายามพาออกมาจากรถ
แล้วก็นี่แหละค่ะเดินเซไปเซมาลักษณะคล้ายกับคนเมาสุราพูดจาก็ไม่ค่อยรู้เรื่อง
ส่วนรถด้านหน้าขวาพังยับเพราะว่าตกร่องระบายน้ำข้างทาง
ห่างออกจากรถของหลวงตาเนี่ยไปประมาณสิบเมตรพบรถกระบะคู่กรณี
สภาพรถด้านข้างขวาเนี่ยถูกเฉียวชนจนเพลาล้อหลังหลุดไปอยู่กลางถนนเลย
คนขับชื่อว่านายพรศักดิ์แซ่เฮ้ออายุ สามสิบแปด ปี
จากการสอบถามคนขับรถคู่กรณีเล่าว่า
ขณะที่ตัวเองขับรถมาจากในเมืองน่าน
พอมาถึงจุดเกิดเหตุเป็นทางโค้งโค้งไม่พอลงเขาด้วย
เห็นรถกระบะของหลวงตาเนี่ยเป็นรถกระบะอีซูซู
ก็ขับลงมาด้วยกันแต่มาด้วยความเร็ว
จากนั้นเสียหลักค่ะพุ่งชนรถของคุณพรศักดิ์เนี่ย
จากด้านข้างซึ่งเป็นฝั่งคนขับ
เขาบอกเผลาของเขาขาดเลยแล้วรถก็ต้องจอดอยู่ตรงนั้น
ต่อมานะคะพันธุ์ตำรวจโทสำรานวงชัยยาพนักงานสอบสวนสภ.เมืองน่าน
นิมนต์พระธนกรมาสอบสวนที่โรงพักต่อค่ะ
ทราบว่าเป็นพระลูกวัดแห่งหนึ่งในตำบลสะเนียน
ขับรถกลับจากการส่งชาวบ้าน
ขณะที่ทำการสอบสวนตำรวจยืนยัน
โอ้โหกลิ่นสุราโชยมาเลย ค่ะ
ก็เลยต้องขออนุญาตหลวงพ่อขออนุญาตตรวจวัดแอลกอฮอล์นะครับ
ผลการตรวจออกมาโป๊แตกนะคะ
เกิน อัตราที่กฎหมายกำหนดเกินสิ

ใช่ก็เลยต้องนิมนต์พระธนากร
ไปลาศิกขาที่วัดมิ่งเมือง

ในข้อหาขับรถโดยประมาททำให้ผู้อื่นได้รับความเสียหาย
และขับรถในขณะเมาสุราต่อไปค่ะ